คุณผู้ชมช่วยดูนิดนึงค่ะพระจริงหรือเปล่า
ที่สะแก้วมีพระรูปหนึ่งออกบินทบาทสิบโมงแล้วนะคะ
แล้วก็ไม่รับอาหารไม่รับอะไรขอเป็นปัจจัยอย่างเดียวเท่านั้น
เอาเงินอย่างเดียว เอาเงินอย่างเดียวเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
ที่นี่เขาไม่มีเวลาใส่ข้าวเข้าใจไหมเขาจะใส่แต่ปัจจัยห้าบาทสิบบาท
จ้า ถูก ต้อง ใช่เพราะหนูก็บอกว่า หนู หนูไม่เคยเห็นพระที่ไหน

บอกกันคอรหากันญาติโยมสงสัย
ห้อยบาทค่ะแต่ออกรับบาทสิบโมง
รับแต่เงินอย่างเดียวอาหงอาหารไม่รับเลยนะคะ

ตรวจสอบเป็นพระลูกวัด
ที่ตำบลคลองน้ำใสอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วอะค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบรายละเอียดให้เพิ่ม
เจ้าคณะอำเภออรัญญประเทศและประหลัดอำเภออรัญญประเทศ
ก็ลงพื้นที่ไปนะคะไปตรวจสอบให้
พระในคลิปคือพระสุโรธยศธรรมโม
บวชที่ลบบุรีสิบเอ็ดพันศาย้ายมาจำวัดที่นี่
แล้วมีพฤติกรรมแบบนี้จริง

ก็จะไปตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศแบบนี้ค่ะ
พระสุโรธตัวเองก็ยอมรับนะคะ

ขับรถด้วยนะไม่มีใบขับขี่ด้วยนะ
ไม่ปฏิบัติตามวินัยสงฆ์ไม่ทำกิจของสงฆ์

คณะสงฆ์บอกว่าเอาจริงเตือนหลายครั้งแล้ว

คือพระสุโรธบอกว่าก็ไม่เห็นต้องศึกเลย
ไม่ได้ทำผิดวินัยร้ายแรงอะไรที่ถึงขั้นต้องศึก
แต่ตอนนี้ก็ให้ออกจากพื้นที่น่าจะออกพื้นที่พรุ่งนี้แหละ
คือถ้าจับศึกก็ต้องส่งวัดต้นสังกัด ค่ะ
แต่โทษมันไม่อาบัติปราชิกถึงขั้นนั้นหรอกใช่ไหมฮะ
ทางทางจังหวัดก็มีอำนาจก็คือขับออกจากจังหวัด
ค่ะนี่ก็เลยขับไปแล้วค่ะ
แต่ไม่รู้จะขับรถไปไหนอีกนะเพราะว่าไม่มีใบขับขี่ด้วย